พามาดูบทบาทของอดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยหน่อย
คุณนัทธวุฒิใส่เกลือตอนนี้ก็
พอละ ไม่ ยุ่งเกี่ยว ยุติบทบาทละแต่สิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือใช่ ยุติบทบาท อืม
ประจำอยู่ที่ร้านเยี่ยมใต้ อ่าร้านเยี่ยมใต้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ก็เป็นร้านอาหารใต้ซึ่งโอ้โหเราต้องไปไปเยี่ยมหน่อยนะ
ชอบอาหารใต้อยู่แล้วคุณผู้ชม แล้วคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยก็ เดินทางมา ค่ะ
เดินทางสายธุรกิจเต็มตัวแล้วก็โพสต์ภาพด้วยนะมีการโพสต์ภาพ
โอ้โหคนแน่นร้านเลยอะ นี่เซลฟี่ด้วย อืม
บอกว่าร้านนี้ลูกค้าแน่นเลย ข้อความว่าเยี่ยมใต้เต็ม ค่ะ
ต้องรอคิวมาหลายวันถ้ารอนานไปบ้างขออย่าขุ่นเคืองใจ
จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณพี่น้องครูบาอาจารย์ที่มาเยือนเป็นกำลังใจ
พี่เพ้งพงศักดิ์ตีกอล์ฟเสร็จมากินมัสมั่น
อาจารย์ชาญวิทย์อาจารย์ธเนศอาจารย์วิโรจน์อาจารย์อัครพงศ์
เสร็จงานเสวนาก็มากินแกงส้มนี่ผัดสตอ
นี่ นี่ทำไมทำไมแหลงได้เนี่ยมีแฟนคนใต้เหรอ
เอาเป็นคนใต้ไง ใต้อยุธยา อยู่กรุงเทพนี่แหละ อ๋อเหรอ
คุณณัฐวุฒิก็หน้าตาสดใสเลยครับ นี่บรรดาเพื่อนพี่น้องที่มาเยี่ยมร้านเยี่ยมใต้กัน ฮะ
ผิดจากก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถ้าย้อนไปดูโพสต์เมื่อ หก สิงหาคมเนี่ย
คุณนัทธวุฒิก็ถ่ายบรรยากาศร้านนะลงเฟซบุ๊คเหมือนกัน
แต่ว่าทางขวาเนี่ยสีหน้าสีหน้าดูจะบึ้งๆนิดนึง อาจจะไม่ได้ยิ้มมากอืม
ร้านเยี่ยมใต้ของคุณณัฐวุฒินอกจากบรรดานักการเมือง
หรือว่านักวิเคราะห์การเมืองนักวิชาการที่แวะเวียนไปชิมแล้ว
คุณอุ้งอิงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

คุณปอสามีเนี่ยก็เป็นคนใต้เหมือนกันนะ
อันนี้ใต้แท้นะไม่ใช่ใต้ปลอมแบบพวกเราคุณผู้ชม
คุณปอเป็นคนนครศรีธรรมราชครับ

นี่เห็นบรรยากาศร้านน่านั่งน่าไปไม่บอกพี่กัดนี่ไม่ได้เลยนะ
แล้วเมนูเนี่ยนะที่แบบไปแล้วแบบต้องสั่ง
เขาบอกว่ากั้งทอดกระเทียม

หมึกไข่ผัดสตอ
แกงส้มหมึกไข่ทานกับข้าวสวยร้อนคุณผู้ชม

อดพร้าว ยอดพร้าวป่าบอกนี่

แต่อย่าสะบดเป็นภาษาใต้นะไม่ได้เลยนะ อมอะไรอยู่ไหมคะ แกงส้ม

แกงส้มยอดมะพร้าว